คลิปนี้แชร์อยู่ในเพจเฮียขับรถค่ะ

แต่สิ่งที่มันสะดุดใจคนที่เห็นคลิปนี้ก็คือ

ว่าพ่อใจเย็นอย่าลงไปทะเลาะกับเขานะ

ผมทำอะไรให้ลุงผมทำอะไรให้ผมทำอะไรให้ ผมทำอะไรให้ ผมทำอะไรให้ ทำอะไรให้ ทำอะไรให้

นี่ค่ะคือไอ้ทะเลาะกันบนท้องถนนมันก็เรื่องหนึ่งเนาะ ครับ
แล้วเสียงร้องของเด็กในรถน่ะพี่เบิร์ตมันฟังแล้วมันสะเทือนใจอะ
สงสารเด็กไม่รู้เรื่องไงผู้ใหญ่ทะเลาะกันอะ ครับ
เด็กผู้หญิงด้วยนะคะคือคลิปนี้แชร์อยู่ในเพจเฮียขับรถ
อย่างที่เห็นในคลิปนะคะนอกรถจะเป็นผู้ชายกับผู้หญิงใช่ไหมคะ
มาต่อว่าคนที่นั่งอยู่ในรถแล้วคลิปนี้ถ่ายจากในรถ
ก็เลยคาดว่าคนที่นั่งอยู่ในรถนี่แหละเป็นเจ้าของคลิป
คนที่อยู่นอกรถเนี่ยที่มาทุบมาต่อว่าเนี่ย
เหมือนกับว่ามาต่อว่าเจ้าของคลิปว่าจอดรถไม่ดี
ไม่ระวังแล้วไปชนอะไรสักอย่างก็ไม่รู้
มาเรียกมา ทุบรถพยายามจะให้ผู้ชายคนที่อยู่ในรถครับ
ลงไปเคลียร์ลงไปขอโทษ แต่ผู้ชายที่อยู่ในรถ
ก็พยายามจะบอกว่าผมไม่ได้ชนไม่ได้ทำอะไรผิด
แล้วก็ถ่ายคลิปนี้เอาไว้แต่เหมือนโอ้โห
คนที่อยู่ข้างนอกยิ่งโมโหอะ พอไม่ลงก็ยิ่งโมโหยิ่งโมโหนะคะ
แล้วที่น่าหดหูใจอย่างที่บอกคือเสียงร้องไห้

คือเหมือนกับคอยเตือนสติพ่อด้วยไงคะ
อย่าลงไปนะอย่าโมโหนะ
พ่อก็ตอบรับว่าไม่ลงไปแต่ไม่ลงไปก็ดีแล้วนะคะ
เพราะลงไปกลัวมันจะเรื่องบานปลายอะ

ลงไปไม่รู้ว่าเหตุการณ์จะเปลี่ยนไปยังไง
จริงค่ะต้องใจเย็นเย็นครับ